ฉันวันนี้วันพระจะพาทุกคนไปทำบุญค่ะ
ไร่ในงานที่เขาถ่ายสกู๊ปนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะนั่นก็คือคอนเสิร์ต Seven Wonder นะคะรวบรวมเจ็ดหนุ่มฮอตนะคะของเวทีเดอะสตาร์ค่ะจริงๆเขามีมาแล้วเมื่อเมื่อปีก่อนนะคะ
ซึ่งคราวนี้ก็จัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จัดเต็มมากโดยเฉพาะซิกแพคนะคะ ซึ่งเรื่องซิกแพคเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันก็ท้าทายความสามารถนิดนึง ค่ะ

จะพาไปวัดนะคะไปดูว่าของใครใหญ่กว่ากันค่ะ

เล็งมาแล้วนะคะมีใครบ้างนะพี่แจ๊ค
กันฤทโตโน่ฮั่นแกงตั้มกั้ง
เลือกไม่ถูกดิฉันเลือกพี่โตโน่ดีกว่า
พี่โตโน่เป็นผู้ชายที่มีประสบการณ์

เขาจะใหญ่กันขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปวัดหน้าอกกันค่ะคุณผู้ชม

แจกความสดใสกันวันพระนี่แหละค่ะ

เอาพี่โน่นี่ก็เปิดหน้าก่อน
คอนเสิร์ตก็จะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายน
นี่ขอประเดิมกับพี่ใหญ่เลยค่ะโตโน่ค่ะ

เปล่าค่ะกลัวมันจะยาวเกินไป
วัดหน้าอกค่ะของเจ็ดหนุ่ม
เริ่มจากพี่โน่ก่อนนะคะ เออ เอ้าไม่ถอดเสื้อเหรอคะ หรอ ไม่ต้องถอดหรอก คือทำงานใน

หัวข้ออะไรมาก็ได้ ไม่ใช่บ้าเหรอ

ช่วงไหนที่เราได้ออกกำลังกายมันก็อาจจะอาจจะแน่น
บางช่วงไหนมันก็มีผอมมีตัวใหญ่อย่างนี้ครับ

เขาล็อกไปแล้ว โอ้โห มันจะใหญ่เกินนิดนึง ใหญ่เกินนิดนึงประมาณสามสิบ นั่นเลยนั่นเลย ในเจ็ดคนกลัวใครมาก
ที่สุดคะในเรื่องซิกแพค ในเรื่องซิกแพคนะครับ โอ้โหกลัวพี่
ตั้มเพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่จริงเขา

เรื่องหน้าอกเนี่ย ผมต้องใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าผมใส่เสื้อในตลอด ค่ะ ตรงไหนคะ คุณผู้ชม เฮ้ยพี่ตั้มเขา

โจทย์หลักของคอนเสิร์ตนี้ก็คือการโชว์ซิกแพค

ตอนนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าคนที่พร้อมที่สุดนะครับคือคุณหมอ

เอออ่าอุ้ยตื่นเต้นจัง ฟิตมากครับ สี่สิบอะไรอะสี่สิบสองขอเก็บนะคะเดี๋ยวเราจะวัดด้านล่างต่อ
เอาเลยฮะด้านล่างต้องใช้สามเส้นครับ

แล้วรอบอกฤทธิ์เท่านี้ฤทธิ์ก็โอเคอยู่แล้ว
ใช่เราจะไปเทียบสัดส่วนกับคนตัวที่ใหญ่กว่าเราไม่ได้หรอก

นี่โอเค แต่ว่าหลายคนก็แบบ

อะเท่าไหร่อะ

คิดว่าหน้าอกเราเนี่ยจะใหญ่สู้คนอื่นได้ไหมคะ

โอ้เยอะนะ

เกินเหตุนั่นเท่าไหร่คะคุณผู้ชม สี่สิบ
บอกแล้วตอนไม่วัดแกงจะเป็นแบบ

อย่างนี้ เชิญชวนแฟนคลับมาดูนะคะสองรอบเลย สองรอบ

ใครยังไม่มีบัตรซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์
หลายคนสงสัยว่าทำไมพี่แจ๊กกะรีนไม่ให้เขาถอดเสื้อเลยนะคะ

แต่เขาเก็บเอาไว้เป็นไคลแม็กซ์นะคะ
แล้วก็พูดกันตรงค่ะบางคนก็ยังมีพุงอยู่บ้าง

รุปที่ได้มาทั้งหมดทั้งมวลใครใหญ่ที่สุด
ไม่ได้นะคะดิฉันได้แค่วัดเฉยๆ นะคะได้วัดรอบอก
ตามมาติดกับคุณฮั่นคุณตั้มนะคะ
แล้วก็เล็กสุดพี่โน่ที่เธอบอกว่า
น่าจะใหญ่สุดใช่ไหมคะพี่โน่เนี่ยร้องท้าย

นะคะเดี๋ยวรอไปดูสกรูปอีกวันแล้วกันที่เขาถอด
แต่ดิฉัน ดิฉันคาใจ มากคือให้ไปวัดตัววัดตัวหนุ่มๆมา หมดนะคะเดี๋ยว ดิฉันไป อีกค่ะ
แล้วพอหนุ่มเขาถามว่าตัวเองหน้าอกเท่าไหร่แล้ว
เขาถามก็ตอบปกตินะคะ